สี่เกมก็ใกล้มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
กีฬาที่เราหวังเอาไว้แล้วก็หลายคนเนี่ยก็ติดตามกันเยอะก็คือฟุตบอลนี่แหละ
คือว่าสตาฟจากชุดใหญ่ไปร่วมด้วย

ที่เล่นชุดนี้ได้ผมเชื่อว่าเขาน่าจะเอาไปหมด

ดังนั้นเนี่ยผู้เล่นที่อยู่ในข่ายที่ประสบการณ์ชุดใหญ่เนี่ย
ก็ควรจะลงไปช่วยทีมชุดนี้
ส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างที่คุณอาร์มพูดก็ถูกต้องที่ว่าแนวลุกตอนนี้เรามีปัญหาคือเราขาดมุ้ยในเกมหน้าด้วย
จะมีกองหน้าคนอื่นที่เข้ามาแล้วสามารถติดในชุดสุดท้ายได้ไหม
ให้ลืมความผิดหวังไปก่อนสำหรับในสองนัดหลังสุดที่ผ่านมา
ก็ต้องยอมรับว่าน่าผิดหวังอยู่เหมือนกันกับการได้แค่แต้มเดียว
ใช่ครับ ก็หลังจากจบภารกิจฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
อากิรานิชิโนนะครับหรือว่านิชิโนซังเนี่ย
ควรต้องลืมความผิดหวังจากศึกฟุตบอลโลกรอบเข้าเลือกโซนเอเชีย
กับสองนัดหลังสุดที่ได้มาเพียงแค่แต้มเดียว
แล้วโฟกัสกับทวนาเมนต์ในซีเกมให้มากที่สุดนะครับ
ซึ่งเขาก็กล่าวเสริมอีกนะครับว่าในโลกของฟุตบอลเนี่ย
มันมีผลการแข่งขันอยู่สามอย่างแพ้ชนะเสมออันนี้ทราบกันอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งจะเกิดขึ้นแน่นอนว่าอาจจะพลาดหวังกันไป
แต่จะทำอย่างไรให้เปลี่ยนโหมดจากจุดหนึ่งไปอยู่อีกจุดหนึ่ง
ก็คือจะต้องโฟกัสกับการแข่งขันซีเกมให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ
ส่วนชุดอื่นนะครับของทีมชาติที่เป็นคู่แข่งของเรา
เวียดนามในสายเดียวกับเราในรอบแรกตัดสินใจใส่ผู้เล่นโคต้าอายุเกินมานะครับ

นั่นก็คือเหงียนจงหว่างนะครับกองกลางหมายเลขแปด
จากชุดใหญ่ในวัยสามสิบเอ็ดคนนี้ก็ประสบการณ์สูง
แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับเมื่อวานเล่นกลางก็เล่นดีเหมือนกันนะครับ
ก็คือหมายเลขสิบหกก็คือโดฮงหยุงนะครับ
ทั้งสองคนนะครับก็เป็นผู้เล่นนะครับที่ถือว่าทำฟอร์มไม่ดีในเกมเมื่อวาน
แล้วก็นอกเหนือจากนะครับผู้เล่นที่โคต้าอายุเกินแล้วเนี่ย
คนที่เล่นอยู่ในข่ายชุดนี้ได้แล้วติดชุดใหญ่
หมายเลขสิบเก้าแล้วก็มีกองหน้าของเขาเมื่อวานนะครับหมายเลขยี่สิบสองก็คือเหงียนเตียนลิงนะครับ

ธันวาคมนี้มาร์คกันเอาไว้ได้ติดตามกันนะครับ